ทีนี้ค่ะมาดูเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนเรื่องของค่าครองชีพ
แล้วโอ้โหหลายอย่างแพงมากนะคะ น้ำมันเนี่ยแพงสุด ครับ
ทีมข่าวของเราไปบันทึกภาพก็คือช่วงก่อนที่จะมีการปรับราคาน้ำมันขึ้น
ก่อนตีห้าเมื่อวานนี้ค่ะคนก็ไปต่อคิวกันก่อนที่มันจะปรับขึ้นอะ
ก่อนจะปรับขึ้นเป็นในกลุ่ม เบนซินบาทนึงอะ ใช่ นี่ก็ราคาน้ำมันแตะขึ้นไปแบบ
โอ้โหห้าสิบบาทต่อลิตรแล้วว่าเบนซินนะพี่อุ๋ย
ใช่ ร้อยหนึ่งได้สองลิตรอะ มันแพงมากนะ ใช่
เราส่งเนติชาวนักข่าวของเราไปคุยกับพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
พี่วินบ่นกันอุบเลยมันกระทบมาก รายรับมันเท่าเดิมอะ
มอเตอร์ไซค์นี่ต้องเติมเบนซิน อ่า รายจ่ายมันเพิ่มขึ้นอะ
หนุ่มรายเดอร์ก็บอกว่าโอ้โหทำงานไปเนี่ยแทบไม่เหลือเงิน
ครับเพราะอะไรหมดไปกับค่าน้ำมันรถอืม
จากปกติเมื่อก่อนเติมร้อยหนึ่งนี่ก็เต็มถังแล้ว
เดี๋ยวนี้ร้อยสี่สิบยังไม่เต็มถังเลย อืม
มันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะครับรัฐช่วยอะไรครับเซฟบินเซฟใช่ไหม
สองร้อยห้าสิบต่อเดือนตอนนี้บางปั๊มก็ใช้ไม่ได้
เพราะว่ายังไงมันก็ต้องทำนะยังไงมันก็ต้องเติม
น่าจะช่วยลดลด ดึงราคาไว้ก่อนอะโอ้โหทีนี้ไม่ไหวอะเติม
ต้องหยุดหาอย่างอื่นมากกว่าเพราะว่ามันมันสู้ไม่ไหวแล้วครับ อืม
เอาวิ่งเอาค่าเที่ยวมาเติมน้ำมันขาย ทีนี้มาดูเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มกันบ้าง
เราไปสำรวจตลาดห้วยขวางนะคะพ่อค้าขายน้ำมันปาล์ม
บอกว่าน้ำมันปลามแบบถุงเนี่ยปรับเพิ่มเป็นห้าสิบเจ็ดบาท
จากเดิมสามสิบอะค่ะ แบบขวดเนี่ยปรับเป็นเจ็ดสิบบาทค่ะ ครับ อืม
มันค่อยขึ้นอะมันปรับขึ้นทุกวันเลยปรับขึ้นวันสามบาทสามบาทเนี่ย
แล้วบ้านเราปลูกเองด้วยปาล์มเนี่ยทำไมมันแพงจังเลยน้ำมันปาล์มเนี่ย
ใช่ไหมบ้านเราปลูกได้เองด้วยไม่ได้นำเข้าแต่ทำไมมันแพงมากขนาดนี้
ทุกคนลูกค้าบ่นหมดแหละน้ำมันแพงมาก
พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องใช้น้ำมันปาล์มก็บ่นนะคะมันกระทบหมดเลย
เดี๋ยวนี้วัตถุดิบอะไรหลายอย่างมันแพงมาก
แต่ร้านอาหารบางร้านเพิ่มราคาก็ไม่ค่อยได้ไง

แพงมากเลยจะทำยังไงกันเนี่ย
คุณแม่กระทบยังไงบ้างหลังจากที่น้ำมันปาล์มเริ่มปรับราคา ก็เนี่ยก็เราก็
เราก็ต้องซื้อของแพงขึ้นของขายเราขึ้นไม่ได้
เราก็ต้องอยู่อย่างเดิมขายไม่ได้
ขึ้นราคาคนก็ไม่ซื้อบอกแพง
แต่เราซื้อของแพงหมูโลละสองร้อยหมูเนื้อแดง
คิดดูดีแล้วเราขายกับข้าวถุงละสามสิบบาท
ไหนจะกะทิอีกน้ำมันอีกอะไรอีกสารพัดทุกอย่างเลยขึ้นหมด
ถามว่าให้ช่วยไหมก็อยากให้ช่วยนะ
เพราะว่าน้ำมันมันขึ้นเยอะมาก
เคยรังหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อย
เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นแปดร้อยนะแปดร้อยเก้าร้อยอะเยอะ
มันแพงขึ้นทุกอย่างอะค่ะ
อย่างที่ขอนแก่นเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาลงพื้นที่ไปสำรวจดูว่ามีการกักตุลสินค้าอะไรไหม
น้ำมันปลามีการกักตุนอะไรไหมก็ยังไม่มีปัญหา
อะไรที่มันราคาสูงเขาก็กลัวว่าคนจะฉวยโอกาสกักตุลสินค้า
หรืออะไรแบบนี้อันนี้คือภาพบรรยากาศที่ขอนแก่น คือทางกระทรวงพาณิชย์หรือว่าพาณิชย์จังหวัด

แม่ค้าบอกแม่มันก็แพงขึ้นเรื่อยนะ